สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามนะคะพบกับดิฉันวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
เตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็สู้สุดใจค่ะ
แล้วก็ตามตีเสมอซาอุดีอาราเบียได้ในช่วงท้ายเกมนะคะ
ทำให้โอกาสเข้ารอบยังคงมีอยู่ค่ะ
ส่วนนักเตะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเมื่อวานนี้นะคะ
โก้ก็บอกว่าน่าจะหายทันเกมกับญี่ปุ่นวันเสาร์ค่ะ
การแข่งขันฟุตบอล เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม นัดแรกกลุ่ม บี นะคะ
ที่สนามอัลอาราบีสเตเดียมทีมชาติไทยชุดสีแดงพบกับซาอุดิอาระเบียค่ะ
เกมการแข่งขันเริ่มมาได้ สิบสอง นาทีไทยเสียจุดโทษนะคะ
เป็นอดิศรพรมรัฐที่ทำฟาวใส่โมฮัมเหม็ดอัลไซยารี
แต่ว่าถ้าดูจากภาพช้านะคะเป็นการทำฟาวนอกกรอบเขตโทษ
ซึ่งคนที่รับหน้าที่สังหารก็คือมุสตาฟาอัลบาซาส
แต่ว่าสมพรยศค่ะโชว์ฟอร์มซุปเปอร์เซฟนะคะ
ก็ปัดออกไปได้ค่ะทำให้จบครึ่งแรกนะคะ
ไทยกับซาอุดีอาราเบียยังคงเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ
ครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบนะคะ
ซาอุดีอาราเบียก็ขึ้นนำจากการโหม่งโล่งๆของโมฮัมเหม็ดอัลไซยารี

แต่ว่านักเตะทีมชาติไทยไม่ยอมแพ้ค่ะก็บุกอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็มาตามตีเสมอได้สำเร็จจากการยิงของพินโยอินพินิษนาทีที่ แปดสิบ
ทำให้จบเกมค่ะไทยก็เสมอกับซาอุดีอาราเบียหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ
โดยซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่า
พอใจกับผลเสมอและชื่นชมนักเตะทุกคนที่สู้กันอย่างเต็มที่
โดยหนึ่งคะแนนนัดนี้ค่ะก็ทำให้ไทยยังคงมีโอกาสเข้ารอบค่ะ
ส่วนเจนรบสัมภาวดีที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อในนาทีที่ หกสิบ
ปะทะกับผู้เล่นของทีมซาอุดีอาราเบียจนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะคะ
ซิโก้ก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก
และก็จะหายทันในเกมที่จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนค่ะ
ทีมชาติไทยนะคะจะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
และเกาหลีเหนือค่ะเจอกับซาอุดีอาราเบียนะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยนักเตะทีมชาติไทยก็ตั้งเป้าเก็บอย่างน้อย ห้า คะแนนเพื่อผ่านรอบนี้ไป
แล้วก็ลุ้นโคต้าไปโอลิมปิกเกมสองพันสิบหกรอบสุดท้ายที่บราซิลค่ะ
ซึ่งให้สิทธิ์เฉพาะทีมที่ได้สามอันดับแรกค่ะ